สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทั้งตอนบนตอนล่างโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียววันนี้ก็คงตกเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่นะครับส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นฝนเริ่มลดลงนะครับแต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับตอนนี้เองยังคงมีกลุ่มฝนที่

ช่วง สองถึงห้า ครับอุณหภูมิจะเย็นลงไปอีก หนึ่งถึงสาม องศาครับ
ต่ำสุดอยู่ที่สิบแปดองศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกครับจากการตรวจสอบในช่วง สองถึงห้า นี้
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณหนึ่งสององศาเซลเซียตนะครับ
แล้วก็ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งสองเมตร

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
จากการตรวจสอบสถานการณ์ฝนยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
ฝนยังคงตกต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณตอนล่าง
คลื่นนั้นสูง สองถึงสาม เมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางไปถึงตอนล่าง

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร

ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เราก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นเจอความหนาวเย็นเช่นเดียวกันนะครับ
อาจจะลงไปอีกจากนี้ประมาณ๑๓องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ